การขับร้องเหมือนเพลงพื้นบ้านภาคอื่นๆและเกิดขึ้นเพื่อความบันเทิงพักผ่อนหย่อนใจจากการทำมาหากิน
เพื่อสร้างความสนุกสนาน และยังสอดแทรกแง่คิดในการดำเนินชีวิตไว้ในบทเพลง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน